มีพี่หน่องเป็นผู้ให้โอกาสค่ะ ฉะนั้นวันนี้ก็จริงๆแล้วแบบเป็นเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญของเชียร์เองกับชาเม่ด้วยก็เลยแบบ พี่หน่องเลยให้เกียรติมาดีใจมากๆ แล้วก็ดีใจไปกว่านั้นคือพี่หน่องบอกว่ามีละครให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีใจเพราะว่ารอเสมอที่จะร่วมงานกับพี่หน่องค่ะ มีคุยคุยกันไว้มั่งหรือยังคะ เรายังรับ จริงๆก็ได้เคยเจอเจอกันตลอดนะคะ แต่ว่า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
เงี้ย ค่ะ ค่ะ ยินดีค่ะยินดี แต่จะมีไหม
ดีเสมอค่ะ ค่ะ กับดราม่าต่างๆ ว่ารับยาก ไม่นะ คือเชียร์มองว่าคือดราม่ามันก็เป็นเอ่อความความรู้สึกละกันที่เกิดขึ้นกันไป
หวังผิดหวังหรือแบบไม่เป็นอย่างที่คิดอะไรหลาย ๆ อย่างอะไรแบบเนี้ย
เชียร์เชื่อว่าทุกอย่างมันมันตั้งอยู่บนความความรักอะ

มค่ะ ตอนนี้สัมพันธ์พ่อหมีแม่หมีก็ยังเหมือนเดิม ก็จริงๆแล้ว

คือเอ่อต้องบอกอย่างนี้ว่าเวลาเราทำงาน

มันก็อาจจะห่างๆกันไปแต่แต่เชื่อว่าถ้ากลับมาทำงานมันก็เหมือนเดิมไม่มีเด็ก

อย่างช็อตบนเวทีเมื่อกี้ก็มีเสียงกรี๊ดกร๊าด
มีใครมาเป็นพิเศษไหมคะ เอ

มีเสียงกรี๊ดเป็นพิเศษจากหนุ่มชุดเทาอะไร เงี้ย เออ
ชุดเทาเยอะมากเลยพี่คนนี้ก็ชุดเทาค่ะ

ไม่ได้เขิน นี่ขนาดแค่พูดยังเขินเลย

นี่ไงนี่ไงชุดเทาของเพื่อนเห็นไหมคะ

ล่ะ คะของเรา อะ อะอะจริง ๆ คนนี้พิเศษกว่าคนอื่นไหมคะ ของเรา เอ่อ
ก็สนิทสนิทมากกว่าคนอื่นหน่อย วันนี้เขา
มาร่วมยินดีปะคะ ค่ะร่วมยินดีค่ะ
คือต้องบอกว่าวันนี้มีแต่คนสำคัญที่มาค่ะ

คียงข้างมายังไงบ้างคะสำหรับแบบการ ให้กำลังใจอะไรเงี้ย ค่ะ ก็เคียง

เราก็มีเพื่อนๆที่ดีเสมอค่ะ

แต่คนนี้คือ มาในฐานะคนพิเศษ อะ พิเศ

เปิดตัวพรีเซนเตอร์ค่ะวันนี้ค่ะ
แล้วขอให้โฟกัสที่การเปิดตัวพรีเซนเตอร์นะคะ

มีการเรียนศึกษาอะไรแบบนี้นะคะ เป็นคอร์สเกี่ยวกับเอิ่ม การตลาดอะไร

แล้วก็คือจริงๆเพื่อนๆที่มาในวันนี้ก็เป็นเพื่อนๆกลุ่มเดียวกันที่ เรียนด้วยกันนั่นแหละค่ะ
เออเขาก็เลยเป็นที่ปรึกษาเราเฉพาะตัวไปเลย ก็
เป็นเป็นที่ปรึกษาเป็นกำลังใจ
อะไรอย่างเงี้ย ยังไม่ใจอ่อนเรียกแฟนนะคะ เออ เราไม่หา เดี๋ยว
จำกัดความกันตรงนี้ได้ไหมคะ อะไรนะ กันไปก่อน

ก็รู้จักกันมาหลายปีแล้วนะคะเอ่อประมาณสาม
นากันเมื่อไหร่ คือ
ใช้เวลามากๆ คือเหมือนแบบอืมระยะเวลาก็สองปีอะไรอย่าง
คือต้องบอกว่าทุกอย่างมันเริ่มจากความเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนกันจริงๆ
เป็นเพื่อนกันจริงๆ แล้วก็เหมือนมีเรารู้สึกว่ามีเพื่อนที่ดีคนนี้อยู่แบบพยายามทำอะไรให้เราเสมออะไรแบบเนี้ย
ค่ะ อืมอะไรนะคะ ลงล็อกมากขึ้นไหม เป็นอืม คนนี้มันลงล็อกมากขึ้นไหมครับ ลงล็อกมากขึ้นไหมกับคนนี้ หรือว่าการคุย

เพราะว่าคือเชียร์เป็นเป็นคนดูใครนานมาก
คือสองปีที่เราเห็นมาเราก็รู้สึกว่าโอ้โอ้ มันมันก็ จะมีใครเนาะที่แบบว่าตั้งใจทำอะไรให้เราตั้งสองปีอะไรอย่างเงี้ย มันมาจาก

แล้วเราไม่ได้ไม่ได้แบบว่าเอ้ยเจอเจอเจอกันแล้วรู้สึกแบบพิเศษมากกว่าหรืออะไร

ก็บอกว่าพิเศษก็พิเศษ เออเพื่อนพิเศษชอบอ่าเพื่อนพิเศษ เพื่อนพิเศษเพื่อนพิเศษ

ดีเสมอดีเสมอจริงๆ
ดีจนแบบจากที่รู้สึกว่าเอ้ยเป็นเพื่อนกัน
แล้วก็เออเขา ไม่รู้สิแบบมันเป็นความสบายใจแล้วกัน
ความเป็นความเชื่อใจอะไรอย่างเงี้ย
ที่เรารู้สึกว่าค่อยๆเห็นว่าเออคน

อันนี้ทางผู้ใหญ่รับทราบ เอ่อเรียกว่า

วันเนี้ย ค่ะนั่นแหละค่ะ เขินแล้วค่ะ